สาระของการสร้างอาชีพสร้างรายได้
ไม่ต้องไปงมงายงมขันกันเท่าไหร่
ไปดูพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชร

เผื่อคุณชนะสนใจจะซื้อไปฝากคุณแม่
สารฉลอมเป็นอาชีพสร้างรายได้ดิบดีเลยคุณผู้ชม
ไปดูกันหน่อยว่ากระบวนการยากหรือเปล่า

ไปกันที่บ้านหนองจอกหมู่ที่แปดตำบลคนทีอำเภอเมือง

ชาวบ้านที่นี่เขาก็ใช้เวลาว่างจากการทำการเกษตร
รอช่วงการเก็บเกี่ยวมาหารายได้เสริม
ด้วยการทำฉลอมขายค่ะ

เกษตรกรในพื้นที่ก็เล่าให้ฟังค่ะว่าจริงแล้วเนี่ยพี่เขาก็มีอาชีพปลูกอ้อย
แต่ระหว่างนี้เป็นช่วงรอการเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ไม่มีรายได้นะ
ก็เลยหันมาหาอาชีพเสริมทำแกะขัดรอไปพลาง
ประกอบกับว่าช่วงก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาสอนให้ความรู้
กับคนในหมู่บ้านเกี่ยวข้องกับการจักษาน
ก็เลยเอาความรู้นี้นะคะมาสารฉลอมขาย
แล้วก็มีออเดอร์มียอดสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลย
จริงหรือเปล่าฟังพี่ผ่องศรีเขายืนยันเลยจ้า
เวลานั้นเขาก็มาสั่งทำ

เขาเอาไปทำอะไร อันนี้เขา
ตอนนี้กำลังทำอยู่เขาเอาไปใส่ของชำรวยงานแต่งงาน
วันวันนึงจะทั้งทำได้กี่ใบ?

ก็ถือว่าทำได้จำนวนไม่น้อยเลยนะคะ
เพราะว่าแต่ละอันก็ถ้าคนไม่เคยจะทำ
ได้ง่ายใช่ไหมคะแต่ถ้าพี่เขาฝึกฝนเรียนรู้อย่างคล่องแคล่วเนี่ยออกมาก็สวยงามทุกชิ้น
เพราะฉะนั้นนะเป็นอีกหนึ่งอาชีพเลยที่สร้างรายได้งามให้กับเกษตรกรในช่วงที่รอการเก็บเกี่ยวผลผลิตแบบนี้
เอามาให้ดูถือว่าหนึ่งเป็นตัวอย่างของคนขยันไม่ใช้เวลาว่างปล่อยทิ้งไป
สองเผื่อว่าใครสนใจอยากจะซื้อหาแบบนี้ก็ติดต่อไปได้นะที่เกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชรบ้านหนองจอกหมู่แปดตำบลคนทีนะจ๊ะ
ดีคุณแม่คุณชนะสนใจไหมคะ?
โอ้ยเขาต้องชอบแน่เลย เดี๋ยวเหมาหมดเลยแล้วกัน ค่ะ
นี่พูดแล้วนะ

พูดแล้วนะเดี๋ยวบอกคุณพี่เขาทำรอ
เหมาตอนนี้มีประมาณ สามแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่
แปดใบแล้วที่ทำไว้
เอาเป็นว่าเมื่อสักครู่ผมไม่ได้พูดนะครับ

ทำเยอะแต่คุณก็ซื้อเท่าที่คุณจะใช้นะ